มาดูเรื่องของการปราบรามยาเสพติดกันหน่อย
วันนี้เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเลย
เขาก็มีการบูรณาการร่วมกันค่ะ
ลงพื้นที่ไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านหรูสองจุดด้วยกัน

ไปได้ขบวนการ
ตัวสั่งการเลยนะคะเป็นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ค่ะ
ในหมู่บ้านหรูย่านถนนกรุงเทพกรีธาเขตบางกะปิ
ตอนไปถึงเนี่ยนะคะไปจับกลุ่มได้คือนางสาวปียชัดวัชรดิลกอายุ สี่สิบสาม ปี
แล้วสามีของนางสาวปียชัดก็คือนายกริติพงศ์อุเทนสุดอายุสามสิบปี
ซึ่งทั้งสองคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาข้อหาคือ
สมคบกันค้ายาเสพติด
หลังจากนั้นค่ะทั้งตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคห้าทหาร
ก็เอาหมายสารอีกฉบับหนึ่งนะคะ ไปตรวจค้นอีกจุดหนึ่ง
เป็นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปดทับสามสิบแปด หมู่บ้านแกรนบางกอกบูเลอวาร์ดรัชดารามอินทราแม้
ถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยนะคะก็จะรู้เลยว่า หมู่บ้านแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดเนี่ยเป็นหมู่บ้านหรูนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคุณผู้ชม บ้านหลังนี้เนี่ยมูลค่าสักประมาณ สามสิบ ล้านบาท
เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มนายอำพรหีมมันอายุ สามสิบเก้า ปี
นายอำพรเป็นสามีอีกคนหนึ่งของนางสาวปียชัด
จับกลุ่มได้ภายในห้องนอนนะคะแต่สอบสวนแล้วเบื้องต้นนายอำพรให้การปฏิเสธ
คือนางสาวปียชัดเขามีสามีสองคน
คนแรกอยู่ด้วยกันที่บ้านหรูย่านถนนกรุงเทพกรีธาจุดที่หนึ่งที่ตำรวจลงพื้นที่ไปจับกลุ่ม
บูรวาสรัชดารามอินทาก็สามารถจับกุมได้ทั้งสองคนนี้นะคะ

บอกว่าตำรวจทั้งตำรวจปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรภาคห้า
คำถามคืออ้าวไปเกี่ยวอะไรกับตำรวจภูทรภาคห้า
คือเรื่องของเรื่องที่มันแดงขึ้นมา
ก็เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจ สืบสวนจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีการปฏิบัติการตรวจค้น
ปราบปรามยาเสพติดแล้วในปีห้าเจ็ดปี
ไปตรวจค้นคดียาเสพติด มีสามคดีหลักๆด้วยกัน
ตำรวจบอกว่าขยายผลมาเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ
ซึ่งเป้าหมายครั้งนี้ถือว่าใหญ่เลยทีเดียว
เพราะว่าเป็นระดับสั่งการรายสำคัญ
นางสาวปียชัดเนี่ยพฤติกรรมของเขาก็คือ
จะประสานงานกับต้นทางนำยาเสพติด
มาจำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล
ส่วนภาคตะวันออกเนี่ยนะคะก็จะส่งไปขายที่จังหวัดชนบุรี
ระยอกแล้วก็หลังจากนั้นลูกข่ายที่เป็นตัวเล็ก
ก็จะกระจายพื้นที่ส่งยากันไปตามจุดต่าง
ส่วนภาคใต้ก็มีนะคะส่งไปที่ภาคใต้ตอนบน
เรื่องของธุรกรรมทางการเงินเนี่ยนะคะลักษณะคือ
นางสาวปียชัดเนี่ยจะโอนเงินกลับไปให้เจ้าของยา
ผ่านทั้งบัญชีนอมินีผ่านทั้งบัญชีเจ้าของยาโดยตรง
ซึ่งทั้งหมดอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ทีนี้พอไปตรวจสอบเรื่องของเส้นทางทางการเงินเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ขยายผลต่อเนื่องมาครั้งนี้
ไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินพบว่าจำนวนเงินหลายสิบล้านบาทเนี่ย
เชื่อมโยงกับนางมินเต็งเอเป็นสัญชาติพม่า
แล้วก็เป็นเจ้าของบัญชีรับโอนเงินจากเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในไทย
ก็คือเครือข่ายของนางสาวปิยชัดเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นพอรับโอนเสร็จปุ๊บ
ก็โอนเงินไปยังโรงงานผลิตยาในพม่า
ซึ่งนางมินเต็งเอเนี่ยเคยถูกจับคดียาเสพติดแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และสารเองก็เพิ่งพิพากษาประหารชีวิตไปด้วย
ที่สำคัญน่าตกออกตกใจมากเพราะว่าพอไปตรวจสอบแล้ว
นางมินเต็งเอเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
พบว่าไปทำธุรกรรมทางการเงินกับนักโทษในเรือนจำเขาบินบ้านเราด้วย
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการขยายผลต่อเนื่องนะคะ
พอไปตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย
ไปตรวจสอบผู้ต้องหาไม่มีอาชีพแน่นอน
แต่มีเงินหมุนเวียนหลักร้อยล้านบาท
สามีของนางสาวปียชัดก็คือสามีคนที่สอง
คือนายกริติพงศ์เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมทางการเงิน
แล้วก็ทรัพย์สินส่วนใหญ่ก็จะใช้ชื่อของนายกริติพงศ์
ทีนี้ตำรวจก็เลยไปสอบถามกริติพงศ์สามีคนที่สองของปียชัด
กิติพงศ์อ้างบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะ
แล้วก็ไม่ทราบมาก่อนว่าภรรยาของตัวเอง
ไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดเป็นระดับสั่งการด้วยค่ะ
กริติพงศ์บอกว่าครอบครัวทำอาชีพคือขายหวยใต้ดิน
แค่คุณขายหวยใต้ดินก็ผิดกฎหมายแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยเปิดร้านอาหารแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จก็คือเจ๊งไปแล้ว
ส่วนเงินที่นำมาซื้อบ้านราคาสักประมาณกว่า เก้า ล้านบาท
แล้วก็ซื้อรถหรูอันนี้เขาบอกว่าเป็นการซื้อแบบผ่อนนะคะ
โดยยื่นกู้กับธนาคารในขณะที่ตัวเองเปิดร้านอาหาร
และขณะนี้มีเงินในบัญชีแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้น
ส่วนเงินจากการทำหวยใต้ดินก็จะโอนเข้าบัญชีของนายกริติพงศ์
แต่ก็มีนางสาวปียชัดเป็นคนดูแลนะคะ
คือเรื่องนี้ไม่น่าจะยากนะ
เพราะว่าเส้นทางทางการเงินมันชัดเจนว่าไปที่ไหนยังไง
แล้วตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบย้อนหลังได้ว่าคุณมีอาชีพอะไรเหรอ
ถิงมีเงินในบัญชีหมุนเวียนหลักร้อยล้านบาทนะคะ
การจับกลุ่มครั้งนี้ก็ถือว่าสามารถช่วยคนที่เป็นเยาวชน

เพราะว่าแก๊งนี้เครือข่ายเขาใหญ่เหมือนกันค่ะ